อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้ไปไหว้พระเสริมสิริมงคลในช่วงนี้ไปที่
จังหวัดชายนาฏเขาบอกว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ
มีพระเกจิชื่อดังที่ชาวชายนาฏให้ความเคารพ
เลื่อมใสสัทธามากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้อยู่ที่
ไปกันที่จังหวัดชายนาฏนะคะอย่างที่บอกค่ะ
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจากหลากหลายจังหวัด
เขาก็พากันเดินทางมากราบไหว้ขอพร

หลวงปู่ศุกร์ชื่อนี้ก็เป็นสุขแล้วนะคะ

มาไหว้พระมาเสริมสิริมงคลแบบนี้

เพราะว่าเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตในปีใหม่นี้

อาจารย์ของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า
บีดาแห่งกองทัพเรือนั่นเองคุณผู้ชม
ส่วนบรรยากาศของสถานที่นี้นะคะก็เต็มไปด้วยความสงบสวยงามร่มรื่น
สำหรับใครที่อยากจะมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ศุกร์นะคะ
ประชาชนเวลาเขาเดินทางขึ้นเหนือไปเนี่ยเขาก็ขับผ่าน พอผ่านแล้วเนี่ยอย่าได้ผ่านธรรมดา ผ่านถูกต้อง
ถ้ามีเวลาก็แวะไปกราบไหว้บูชา
การะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยนะหลายจังหวัดอย่างที่บอกไปนะคะ
วัดสวยเนี่ยบางทีอาจจะซ่อนอยู่แต่เราไม่รู้ก็ได้
ตลอดข่าวของเราก็เลยอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมกัน
เผื่อว่ามีโอกาสได้ไปแถวนั้นจะได้นึกได้จะได้จำกันได้
แล้วก็จะได้ไปแวะกราบไหว้ขอพรกันด้วยนะ